ทั้งคู่ควงกันออกงานอีเวนต์ถึงสองงานติด
ที่สำคัญค่ะงานนี้แฟนคลับได้ฟินกันถึงขั้นสุด

อยากรู้ว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ

เมื่อพบความผิดปกติในอินสตาแกรมของคู่จิ้นต่างวัย
อาเล็กธีรเดชและจอยริลณีว่าพักหลังมานี้
ไม่ค่อยมีภาพคู่สุดหวานร่วมกันเหมือนที่ผ่านมา

งานนี้ทั้งคู่ขอสยบข่าวดังกล่าว
ด้วยการควงกันออกงานอีเวนต์วันเดียวถึงสองงานรวด
พร้อมเผยว่าเป็นช่วงที่เวลาตรงกันพอดี
และก็ขอโชว์ความสนิทสนมกัน
เพื่อยืนยันความสัมพันธ์ว่ายังคงเดิม
ส่วนที่ผ่านมาที่แฟนไม่ค่อยได้เห็นภาพคู่กันในอินสตาแกรมนั้น
เป็นเพราะไม่ค่อยมีเวลาถ่ายรูปด้วยกัน
พร้อมทั้งยืนยันว่าไม่ได้กุเรื่องทะเลาะกัน
เพื่อให้เป็นประเด็นในการเรียกรับงานคู่

แต่จริงก็รับเอาไว้นานแล้วค่ะ
คือเหมือนเดิมค่ะจริงเหมือนที่บอกว่าคือถ่ายละครด้วยกันมา
คือเขาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
คืองานนี้คือติดต่อแต่ว่าติดต่อแบบมานานแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันก็คือแบบไป ทำไมทะเลาะกัน ทะเลาะกันวันนี้แหละว่ามันไม่จำเป็นต้อง
เราไม่ลงเลยจริงๆเราก็สงสารแฟนคลับนะที่เขาแบบว่าที่เป็นที่เขาเชียร์คู่เรา พอมีคนมีคนมาพูดถึงเราในแง่ไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้ใครว่าเราเนาะแต่จริง แต่จริง แต่จริงพอช่วงที่มีงานเดี๋ยวเราก็จะมีรูปออกมา เราก็ อยากจะลง รูปให้ ใช่ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันบ้าง ใช่ มันก็ เป็นวาระโอกาส มากกว่า